ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เกิดเสียงร่ำลือถึงเรื่องเล่าความเฮี้ยนของกระเป๋าใบใหญ่ใบหนึ่งที่ถูกเก็บในโรงพักสน.บางขุนนนท์ ทำให้

ของกลางคดีฆาตกรรมสุดโหดคดีหนึ่ง
ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพัน

ได้ก่อเหตุฆาตกรรมหันศพสามีตัวเอง
โดยลงมือที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในย่านบางขุนนล
เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร

ได้ช่วยขนกระเป๋าใบนี้ออกมาจากห้อง เจ็ดหนึ่ง
ซึ่งเป็นที่อยู่ของสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ระหว่างที่กำลังช่วยขนกระเป๋าลงมา

รปภจึงตัดสินใจแง้มกระเป๋าดู
สิ่งที่เห็นทำให้ตกใจและพังงะ
เพราะภายในบรรจุร่างมนุษย์
ห่อด้วยผ้าห่มสีชมพูลายการ์ตูน

โดยเหตุนี้จึงรีบแจ้งความให้ตำรวจมาตรวจสอบ
ซึ่งก็เป็นดั่งที่รอปภบอก
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหกชั่วโมง

ผู้ก่อเหตุพักกับสามีมาเก้าปีแล้ว

มักจะฝากให้คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง

ฝ่ายชายได้ป่วยเป็นอัมพาตเดินไม่ได้
นอนรักษาตัวอยู่ในห้องไม่ออกไปไหน
เพื่อนข้างห้องมักจะได้ยินทั้งคู่ทะเลาะกันเป็นประจำ

สาวใหญ่ที่ก่อเหตุได้มาแจ้งกับอพาร์ตเมนต์ว่า

โดยเธอแต่งหน้าทาปากสีแดงเข้ม
ดอกไม้พลาสติกช่อใหญ่สีแดงบนศีรษะ
เดินถือถุงพลาสติกรูปการ์ตูนสีขาว

สาวผู้ก่อเหตุโยนถุงลงไปในคลองบางกอกน้อย

ตำรวจขึ้นไปตรวจสอบห้องพักของผู้ก่อเหตุ
ภาพที่เห็นภายในห้องคือ
ผนังห้องพบคราบเลือดเป็นทางยาว
มีหยดเลือดกระจายอยู่เต็มพื้นและเตียงนอน

ยังพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติด

ตัวเองเป็นร่างทรงเทพอานนท์

อยู่ร่วมกันไม่ได้ต้องกำจัดให้สิ้นซาก
แต่เมื่อถามว่าเสพยาเสพติดหรือไม่
สาวใหญ่ร่างทรงยอมรับว่า

ตำรวจได้แบ่งทีมอีกชุดไปค้นหาถุงที่คลอง
ก็พบศีรษะสามีผู้ก่อเหตุ
มีร่องรอยถูกฟันเป็นแผลหลายแห่ง
ตำรวจที่สอบสวนกล่าวว่า
ลักษณะผู้ก่อเหตุเหมือนคนเสียสติพร่ำเพ้อถึงเทพเจ้าต่างๆ
จึงต้องรอให้สงบสติอารมณ์

เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา

เพื่อปิดบังสาเหตุการตาย

จนกระทั่งเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งเมื่อปี สองพันห้า
กับเรื่องเล่าสุดหลอนของบรรดาผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่สนบางขุนนนท์

และถูกปล่อยตัวคืนสู่สังคม
แต่ของกลางยังถูกเก็บอยู่ที่ชั้นสี่ของโรงพัก
ซึ่งตามปกติแล้วเมื่อคดีสิ้นสุดก็จะนำไปทำลาย
แต่คาดว่าสาเหตุที่ยังถูกเก็บอยู่เพราะอาจจะหลงลืม
ซึ่งต่อมาจึงได้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีทางศาสนา
และได้ทำลายกระเป๋าใบดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถือเป็นการปิดตำนานเรื่องเล่าสุดหลอนของโรงพักบางขุนนนท์